มาถึงเรื่องโควิด สิบเก้า เราก็ต้องย้ำเตือน
ช่วงนี้คุณผู้ชมกาดต้องไม่ตกนะคะ
ออกไปข้างนอกยังต้องใส่หน้ากากอนามัย

อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครที่ตลาดกุ้ง
มันทำให้หลายคนดูแล้วก็กังวล
ว่ามันจะเกิดการระบาดมากไปกว่านี้ไหม
จะพบคนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
แล้วยิ่งช่วงใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองแล้วด้วย

เพราะว่าหลังจากที่พบว่าผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดปี
ที่เป็นเจ้าของแพร่ปลาติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ก็คือเขาเริ่มจากมีอาการปวดเมื่อย

ทีนี้พอไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน สิบหก ธันวา

ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตีสองของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ทีนี้ผู้ป่วยรายนี้
ขายของในตลาดกุ้งทุกวันตั้งแต่หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้า
แล้วก็ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็เลยน่ากังวลแล้วค่ะต้องไปหาว่าติดมาจากไหน
แล้วอย่างหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่พบผู้ป่วยรายนี้
ทางด้านผู้ว่าก็ออกมาแถลงก็บอกด้วยบอกว่า
ผู้ป่วยรายนี้ปกติอาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแบบเป็นประจำ
คือใส่ใส่ถอดแล้วก็ต้องไปดูค่ะ
ว่าคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
ก็มีกลุ่มเสี่ยงสูงยี่สิบหกคนแบ่งเป็นคนในครอบครัวเจ็ดคน
ทีนี้จากการตรวจคนในครอบครัวเนี่ยก็พบติดเชื้อสามคนนะคะ
คือคุณแม่วัยเก้าสิบห้าปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็ยังมีพี่สาววัยเจ็ดสิบสามปีรวมถึงน้องสะพ้าย อายุห้าสิบเจ็ดปี
ส่วนอีกสี่คนคือทางขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ทั้งลูกชายทั้งเพื่อนลูกชายแล้วก็น้องชายรวมถึงแม่บ้านเนี่ยไม่พบเชื้อ

เมื่อวานนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็มีการแถลงสรุปยอดผู้ติดเชื้อ
ก็พบว่าลูกจ้างชาวเมียนมา ลูกจ้างวัย สี่สิบ ปีเนี่ยติดเชื้อนะ

คือพ่อค้าในตลาดกลางอายุสี่สิบสองปี
ยังมีเสมียนในตลาดกุ้งอายุยี่สิบสี่ปี
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยที่เป็นเจ้าของแพร่ปลาวัยหกสิบเจ็ดปี
คือก็ยังพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
เลยทำให้ตัวเลขของเมื่อวานนะ
อันนี้หน้าจอเป็นตัวเลขของเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อเจ็ดราย
จังหวัดก็ต้องไปเร่งดำเนินการค่ะ
ไปหาไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อแต่ละคนว่าเดินทางไปที่ไหนบ้าง
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
กรมควบคุมโรคอย่างนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรเนี่ย
ก็บอกว่าสาเหตุการติดเชื้อของ เจ้าของแพปลาวัย หกสิบเจ็ด ปี
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
แต่ก็ต้องติดมาจากผู้ป่วยก่อนหน้า
ทีนี้ผอ.กองโรคติดต่อเนี่ยย้ำนะคะว่าอย่ากังวล
คือไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นการระบาดระลอกสอง
เพราะว่าตอนนี้ยังสามารถหาต้นต่อของเชื้อได้อยู่

ว่าตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เจ็ดราย
เป็นตัวเลขที่ผู้ว่าได้แถลงตอนเย็น
ว่าตอนค่ำตอนดึกที่ผ่านมาเนี่ยประมาณนักสามทุ่ม นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ลงพื้นที่ค่ะไปที่ตลาดกุ้งตำบลมหาชัย

ก็จะไปตรวจเยี่ยมการตรวจหาเชื้อโควิด๑๙

คือเมื่อคืนนี้ก็มีทั้งอธิบดีกรมควบคุมโรค
มีทั้งผู้ว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร
คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดสมุทรสาคร

เมื่อวานนายอนุทินก็ไปตรวจเยี่ยมการทำงาน
แล้วก็คุยกับบุคลากรทางการแพทย์

เพราะว่าตอนไปถึงเนี่ยนะคะแรงงานต่างด้าวก็กำลังต่อคิวเลย
ต่อคิวเพื่อที่จะตรวจเชื้อหาโควิดสิบเก้า

หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเนี่ยอันนี้ต้องเคร่งครัด
จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ต้องใส่กันทุกคนใส่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
พกเจลแอลกอฮอลล้างมือติดตัวเอาไว้เลย
แล้วทางด้านการควบคุมโรคตอนนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานกันแบบเข้มข้น
คือ คุณมรดีตอนที่มีการระดมตรวจแรงงานต่างด้าวในตลาดกุ้งในพื้นที่ตรงนี้
เขาบอกว่าการตรวจจะต้องตรวจให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จะมีใครหลุดรอดไปไม่ได้เลย
แล้วทุกภาคส่วนเองก็มีความพร้อม
เมื่อวานนี้มีรถพระราชทานมาตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สามคัน
แล้วก็มีผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณตลาดแห่งนี้
อย่างที่บอกค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคือเขาจะอยู่กันเป็นชุมชน

คนไทยอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยพอตรวจแล้วเนี่ยนะ
เจอคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
แต่ว่าเรื่องนี้นายอนุทินบอกว่าก็ยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำ

ควบคุมโรคจะมีการขยายต่อไปเรื่อย
แล้วก็ตอนนี้สิ่งสำคัญนะ
คือรู้ความเคลื่อนไหวของคนที่ติดเชื้อเป็นคนแรกแล้ว

ข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีอาชีพขึ้นแพร่กุ้งตรงนี้นะ

แล้วเขาก็มีหน้าที่รวบรวมกุ้งเนี่ย
เอาไปขายที่ตลาดอีกแห่งหนึ่ง

ต่อ นอกจากตลาดนี้แล้วต้องตามไปอีกที่ตลาด
ต้องเฝ้าระวังสอบสวนโรคต่อเนื่องกันไปนะคะ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าอีกตลาดนึงเนี่ย

ดังนั้นก็จะต้องไปหาบุคคลที่สัมผัสเกี่ยวข้อง

ใครที่อยู่พื้นที่ตรงนั้นแล้วก็คิดว่า

อ้าวรีบไปเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถ
แจ้งความประสงค์แล้วก็ขอตรวจได้นะ

ส่วนเรื่องของการหาต้นสายปลายเหตุ
ทางทีมสอบสวนเขาก็จะเร่งคลี่คลายเรื่องนี้

แผนการควบคุมโรคตอนนี้ควบคุมได้
แล้วก็จะจำกัดบริเวณให้มากที่สุด

ก็จะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะ
ทีนี้มีคำถามตามมาคุณผู้ชมค่ะ

แล้วข้อสงสัยว่าอาหารทะเล
จากสมุทรสาครเนี่ยยังคงกินได้ไหม

ทีนี้มีคำตอบเรื่องนี้ออกมาจากทางด้าน

บอกว่าคือยังทานได้อยู่แต่ว่า

ควรจะนำไปปรุงให้สุกก่อน
ทำให้ร้อนก่อนเพราะว่ามีโอกาสน้อย

เพื่อความไม่ไม่ปลอดภัยที่สุด
เลยเพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยวิตกกังวลนะคะ ซึ่งคุณอนุทินก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวความคืบหน้ายังไง ค่ะ

สักประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเดี๋ยวรอการแถลงอีกทีหนึ่งนะคะ